มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เลือกฟิตเน่ คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่
การเดินทางตามรอยพญานาค
เพื่อค้นหาความศรัทธานั้น

ยิ่งค้นหายิ่งพบเจอ

เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

และพบเรื่องราวปาฏิหาริย์จากคุณนัท

หรือศรัทธาจัดสรรก็เป็นได้ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องราวพญานาค

มีอยู่คนหนึ่งเป็นคนหนองคาย

เป็นคนที่คิดผ้าลายไทยมากมายเลย

จนวันหนึ่งมีบางสิ่งบางอย่าง

ครับ สวัสดีครับ ใช่ ฮะ ที่ นี่ ทุกๆคนจะพูดอยู่คำหนึ่งว่า

จะมีคน อะถูกหวยบ่อยมาก

ตัวเองก็ด้วยความที่เราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้

มันก็เหมือนกับเป็นโจทย์มาถามตัวเองเหมือนกันว่า

ในสิ่งที่มันหาคำตอบให้ไม่ได้

หลายครั้งในชีวิตเราก็หาคำตอบให้กับตัวเอง

แล้วมันเหมือนกับเขาก็มาชักนำเราเข้าไปทุกวัน

คำว่าเขามาชักนำเราไปทุกวันทุกวันทุกวันอะ

เป็นสิ่งหนึ่งที่เหนียวนำเราเข้าไป

เป็นผู้ปกครองของเป็นผู้ปกครองของเพื่อนของหลานชายฮะ

เราก็จะไม่สนใจคือเราก็พาเขาไป พาไป

อยู่ในในที่ที่มันแบบ
ไม่ใช่ที่ที่เขาเรียกที่ที่ควรจะนั่ง

ครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นหลังจากนั้น

ขึ้นก็คือคนนู้นก็มาอาจารย์นัทพา
ไปวัดนี้หน่อยสิคนนี้ก็อาจารย์นัทพาไปวัดนั้นหน่อยสิ

เป็นคาทอลิกนะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเข้าใกล้เคียง

จนวันหนึ่งจากคนที่
ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องพญานาคเลย
กลายเป็นคนที่เก็บสะสมรูปภาพพญานาคมากมาย คือจริงๆแล้วเนี่ย
เพื่อหาเงินรายได้ให้กับเด็ก
เป็นเงินประมาณเหมือนกับว่า
ที่ท่านประมูลมาเนี่ยเราก็ยังเราก็แปลกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมรูปมันรูปมันสวยอะมันมันมันดูมีพลังมาก
แต่เราชอบในในแนวของของศิลปของงานศิลปะเราไม่ ได้ชอบในแนวที่ว่าเขา เป็น เป็นอะไรเราไม่ได้สนใจครับพญานาค พญานาคฮะ
หลังจากนั้นมามันเหมือนกับเหมือนกับเหตุการณ์เหมือนกับตอนที่เราไปวัดคล้ายๆกัน
เหตุการณ์มันก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกับว่า เวลาที่เขามีงานใหญ่ ๆ เกี่ยวกับพญานาค
เราจะต้องได้รับเชิญไปแทนคุณน้ำตาลซึ่งเป็นน้าสาว
มันกลายเป็นว่าเราได้ไปโดยบังเอิญประสบการณ์ที่พี่เจอแล้วมันยิ่งใหญ่หลาย ๆ ครั้งที่พี่เจอนะ อย่างเมื่อเมื่อเมื่อสักประมาณสัก
หลายปีมาแล้วเกือบสิบปีแล้วตอนนั้นพี่อยู่ที่พลพิสัย
ที่บ้านพี่ทำธุรกิจใหญ่อยู่ที่นู่น และพี่มีสถานที่ซึ่งใหญ่มาก
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นตึกสามชั้นพี่ก็มองลงไปข้างล่าง
ซึ่งซึ่งไม่ไกลจากแม่น้ำโขงห่างกันสักประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เชื่อไหมครับ
มันครั้งแรกอันนั้นคือครั้งแรกในชีวิตของพี่ โดยปกติธรรมชาติของฟ้าเนี่ยเวลามันผ่าเนี่ยมันจะผ่าลงมาตรงๆ แต่ วันนั้นที่พี่เห็นคือมันผ่าวิ่งเป็นเป็นเส้นโค้งเป็นเหมือนกับมันเหมือนกับเส้นรอบวงอะวิ่งวงเป็นวงกลมอยู่ที่พลพิสัยวิ่งหมุนหมุนหมุนหมุน ใช่ครับ ฟ้าแลบ วิ่งแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บหมุนอย่างเงีเออ เออหมายถึงฟ้าแลบ แป๊บ แป๊บแป๊บ้ยแล้วพอมองไปที่น้ำแม่น้ำโขงเนี่ยซึ่งปกติแม่น้ำโขงมันไม่ใช่ทะเล มันกระเพื่อมขึ้น
อย่างเงี้ยสองเมตรสามเมตรคราวนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยบอกรปภที่โรงแรมว่าพอเห็นคนเริ่มแบบวิ่งกันเราเลยบอกเอองั้นเปิดประตูให้เขาเถอะให้เขาเข้ามามาพักอยู่ในในในในที่ของโรงแรมไอ้ที่ที่ของของบริเวณที่ที่เป็นร้านของเราก็แล้วกันนั่นนั่นก็คือครั้งแรกที่พี่เห็นซึ่ง ทุกคนเห็นครับวันนั้นเแสดงว่าไม่ใช่เฉพาะพี่เห็น ประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเห็น หมดเลย ยอะ ครับพี่ว่าวันนั้นคนต้องเป็นหลายหมื่นคน ที่ เห็น ใช่ครับ ที่เห็นน้ำกระเพื่อมนะไม่แสดง ว่าที่ เห็นน้ำ กระเพื่อมปะ
พี่กลัวมากด้วยคือพี่จะกลัวมากกว่าคนอื่นเพราะพี่อยู่ในที่สูงซึ่งพี่มองเห็นคนอื่นเขามองอย่างนี้ค่ะอาจจะไม่เห็นเท่ากับพี่พี่ไม่เห็นเพราะว่าพี่มองจากบนห้างที่บ้านพี่แล้วมันมองลงไปแล้วมันเห็นสิบปีผ่านไปวันนี้ได้คำตอบยังคะยังตอบไม่ได้ก็หลังจากนั้นมาก็มาเจออีกคือพี่ก็จะเป็นคนที่แปลกอย่างก็คื

เราข้องใจที่สุดก็คือเพราะเอิญเนี้ยพี่กับน้าสาวน่ะก็ไปที่ที่ที่อ่าเชียงใหม่ซึ่งเราจะไปดูของมาตกแต่งร้านเพราะเอิญเราไปเห็นอ่าไม้อยู่ท่อนึงซึ่งเขากำลังจะแกะเป็นรูปตอนนั้นจะเป็นเหมือนกับช่อฟ้าแต่มันจะเป็นช่อฟ้าที่จะเป็นเหมือนกับพญานาคเป็นช่อฟ้าที่เป็นเสียงเป็นลายที่เป็นเสียงพญานา
วันที่กลับมาถึงเนี่ยอยู่ดีๆทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นมีงานใหญ่ที่หนองคายแล้วเขาเตรียมการซ้อมมาเรียบร้อยแล้วแต่เขายังไม่มีที่จะแสดงเขาก็เลยมาขอน้าสาวพี่บอกว่าขอหลังร้านเนี่ย ชายที่ท่าเสด็จเนี่ยว่าขอหลังร้านตรงเนี้ยเป็นที่ลำเป็นที่ลำได้ไหมปรากฏไที่ท่าเสด็จเนี่ยเหรอปไปมาๆเนี่ยทุกคนมาถามว่าพี่กับน้าสาวพี่เนี่ย
ไปจ้างคณะลำมาเพื่อมาบวงสรวง พญานาคองค์นี้เหรอแล้วหลังจากนั้นมาท่านก็เป็นเป็นมงคลให้กับในร้านเรานะทุกคนใครไปที่ร้านก็จะต้องไปถ่ายรูปตรงนั้นนะฮะก็ เป็นตระกูล แคทอลิก วัน เอามาก็เอาลงยากมากกว่าที่จะเอาลง ได้นะฮะ ไม่ให้ตอนที่เอามาจากเชียงใหม่ไม่มีปัญหา ใช้พญานาคเห็นเขาบอกว่าวันเอา มา ก็เป็นเรื่องแปลกตอนที่เอามาจากเชียงใหม่ล่ะครับเป็นยังไง ใช้คนยกกี่คนครับ คนยกตอนนั้นรู้สึกจะไม่กี่คนเองแต่ตอนที่ เอามา ลงเนี่ยหลายสิบคนมากเขาผลสุดท้ายก็เอาลงไม่ได้ วันนั้นรู้สึกจะต้องมีการไปจุดธูปมาถึง หนองคาย

เข้ามาที่หนองคายกันบ่อยมากอย่างมีบางคนมาที่หนองคายแล้วมาพักที่โรงแรมเรา
เขาบอกที่เขามาเพราะว่าเขาอธิษฐานกับท่านพ่อปู่ไว้ว่า
ถ้าวันไหนที่เขามีเงินขนาดปีนี้เขาทำได้ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านเนี่ย
แล้วเขาจะมาไหว้เขาก็มาทุกปีเขามาพักที่โรงแรมเราเนี่ย
พี่ก็ถามเอ้าทำไมมาอีกเขาบอกพี่รู้ไหมเที่ยวที่แล้วเมื่อหกเดือนที่แล้วน่ะ
ผมมาอธิษฐานกับกับกับกับพ่อปู่เอาไว้ ว่าถ้าผมได้ได้ทำได้สิบล้าน
ผมจะมานี่ผมยังไม่ทันถึงกำหนดเลย

ซึ่งเรื่องแบบนี้เราได้ยินบ่อยมากคนถูกหวยเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยบ่อย ขอบคุณ
ส่วนอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพของเรา ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ออกจากโรงแรมที่พัก
เพื่อไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย
ที่วัดโพชัยครับ ซึ่งจังหวัดหนองคายเป็นดินแดนแห่งพญานาคที่มีผู้คนเดินทางเข้ามา
เพื่อมาตามรอยศรัทธาต่อองค์พญานาคราชกันมากมาย
อย่างวันนี้ทั้งสามพิธีกรของเรา
ก็ตามรอยมาที่พระธาตุร่าหนอง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
พระธาตุกลางน้ำซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวหนองคาย
โดยในหนังสืออุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนมตอนหนึ่ง
ได้กล่าวถึงการสร้างพระธาตุองค์นี้ไว้ว่า
สร้างโดยพระอรหันต์ห้าองค์
ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
จากประเทศอินเดียมาพร้อมกัน
และได้อัญเชิญไปประดิษฐาน

โดยพระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาเก้าองค์
บรรจุไว้ที่พระธาตุร่านองแห่งนี้นั่นเองครับ
พื้นที่ของพระธาตุเนี่ยวัดธาตุเนี่ยจะมีพื้นที่เป็นร้อยไร่เลยนะ ใช่ครับ เป็นพื้นดินฮะบริเวณแถบนี้นะเมื่อก่อนจะเป็นจะเป็นพื้นดิน ก่อนที่จะพังทลายลงไปเมื่อประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าปีมานี้ ตอนช่วง ที่ฝรั่งเศสเขามาปกครองเนี่ยช่วงที่เขาล่าอาณานิคตรงเนี้ยเหรอฮะ เมื่อก่อนแสดงว่าแม่น้ำโขงเป็นพื้นดินหมดเลย มเนี่ยเขาก็ยังมีการสเก็ตภาพองค์พระธาตุเอาไว้ นะครับตอนนั้นกำลังเอ็นละกำลังจะล้มละ

สาเหตุที่ที่องค์พระธาตุเนี่ย

ของพี่น้องของของสอง ฝั่งโขงเราเนี่ยนะครับ ไทยลาว ครับ

มาสร้างครอบในช่วงที่

ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากเนี่ย

มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่เนี่ย

โดยเฉพาะในเขตแถบลุ่มแม่น้ำโขงตอนบริเวณหนองคายเนี่ยนะครับ
พระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเยอะมากที่สุดเลย มีทั้งหมดห้าแห่งห้าแห่งเนี่ย
เอาเราเอาว่าเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับที่ที่พระธาตุองค์นี้เนี่ยนะฮะ
พระธาตุล่าหนองเนี่ย จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
กระดูกฝ่าพระบาทเนี่ยจำนวนเก้าเม็ดหรือเก้า พระองค์ อยู่ที่เนี่ย
ครับ บรรจุเอาไว้ เสร็จจากนั้นก็มีพระธาตุบังพวน ครับ ฮะ
และอีกส่วนหนึ่งจะบรรจุไว้ที่พระธาตุจุลามณีหรือพระธาตุหลวงที่เวียงจันทร์
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีกระดูกหัวไหล่ นะครับ อยู่ที่พระธาตุโพนจิกเวียงงัว
ที่ตำบลประโคของเราเนี่ยส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่
พระธาตุหอผ้าหอแพรซึ่งจะอยู่ฝั่งโน้น
ขณะนี้กำลังค้นหาค้นคว้ากันอยู่ว่าจะอยู่จุดไหนนะครับ เพราะฉะนั้น
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยในอาณาบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงแถบนี้เนี่ย
จะมีทั้งหมดห้าพระธาตุ ณจุดตรงนี้ครับชาวบ้านก็บอกจะมีน้ำวนบ้างล่ะ
บางคนก็เห็นพญานาคว่ายน้ำบ้างล่ะเคยมีปฏิหารตรงนี้มากมาย
จากจากคำบอกเล่า มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นตรงนี้บ้างฮะ
ช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ย จะจะมีเหมือนลักษณะเป็น เอ่อ
เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรแต่ลำตัวยาว นะฮะว่ายทวนน้ำ
จะอยู่บริเวณแถบนี้แหละฮะขึ้นไปเล่นเหมือนกับ
เหมือนกับเล่นน้ำในช่วงก่อนที่จะออกพรรษา ก่อนจะมีเมื่อ
มีอยู่ ช่วงหนึ่ง ใช่ครับ แล้วก็มีมี ชาวบ้านเนี่ย ก่อนบั้งไฟ พญานาค
นำเรือออกไปที่จะไปดู ปรากฏว่าพอเรือเข้าไปใกล้เนี่ย ครับ
เอ่อ เข้าใจว่าคงจะเห็นอะไรที่ที่น่าอัศจรรย์น่ะก็เลยหนี
เลย แล้วแล้วก็มาบอกเล่าซึ่งซึ่งผมเองไม่ได้เจอด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กล้าที่จะไปพูดแต่ว่าทุกคนก็ก็เห็นอยู่
บนริมฝั่งเนี่ยว่ามีอะไรที่ไหว้ตามเรือนั้นไป ณจุดตรงนี้

นายกคิดว่าพญานาคยังปกปักรักษาคุ้มครองบริเวณนี้อยู่ไหมฮะ

พวกเราเพราะฉะนั้น ทุกปีเนี่ย
ในเดือนสามเดือนหกแล้วก็ออกพรรษาเนี่ย
เราจะมีงานสมโพธิเพื่อที่จะ บูชาพระธาตุ
แล้วก็เป็นการบวงสวงนะครับ
แล้วก็ไหว้ พ่อพญานาคที่คอยคุ้มครองดูแลพระบรมสารีริกธาตุของเรา
องค์พระธาตุก่อด้วยอิฐถือปูน
ล้มตะแคงไปตามกระแสน้ำ

โดยด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งฐาน
เนื่องจากเป็นที่เคารพสักการะของชาวหนองคาย
ทางจังหวัดและสำนักโยธาธิการและผังเมือง
ได้ก่อสร้างพระธาตุร่านององค์จำลองขึ้น
แล้วบรรจุชิ้นส่วนพระธาตุองค์จริงไว้ข้างใน
เอาละครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าพระธาตุล่านองนะครับ
องค์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อเรียกเป็นองค์จำลองนะครับ

เพราะว่าองค์จริงอย่างที่คุณมดดำได้มีการพูดคุยไปแล้วนะฮะ
กับทางท่านนายกนะครับว่าจริงแล้ว อยู่กลางน้ำนะฮะ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวบ้านท่านนั้นรออยู่ข้างในนะครับ
นั่นคือแม่อ้อยนะฮะซึ่งเขาบอกว่า

แล้วก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ยืนว่า
ที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีพญานาคอยู่จริงนะครับ

พศสิบเก้าก็ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองปีแล้ว

แต่ก่อนเราก็ยังเป็นเด็กนะคะก็ไม่เชื่อเท่าไหร่
พออายุมากมาอยู่นานก็เชื่อมากเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยสัมผัสอะไรยังไงฮะ
สัมผัสครั้งแรกก็คือท่านปณิมิตฝันนะคะ
นิมิตฝันอยู่ที่ตรงที่ที่บ้าน ท่านจะเลื้อยขึ้นไปอยู่ตรงหิ้งพระ แล้วก็กลายเป็นรูปคน
เลื้อยขึ้นหิ้งพระไปเลยแล้วก็กลายเป็นคน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ค่ะกลายเป็นคน รูปร่างหน้าตาสูงขาวเหมือนฝรั่งค่ะ
ฝรั่ง อ้าวบางคนก็บอกว่าทำไมบางคนก็บอกว่าดูเป็นคนแก่นะ ค่ะ
ไม่ค่ะท่านก็มีหลายองค์หลายจิตหลายวิญญาณนะคะ อ๋อมีหลายองค์
แต่ท่านจะเลือกองค์ไหนที่จะเลือกมา
ค่ะ ค่ะ ถูกไหม เออแล้วแล้วแล้วแล้วเอ่อ
หลังจากนั้นเนี่ยเคยเห็นพญานาคตัวเป็นไหม
ตัวแม่เองอะ เห็นค่ะช่วงที่ขึ้นคนเยอะเยอะ
พศสามห้าสามหกค่ะ ขึ้นอยู่กลางริม ขึ้นยังไง
อยู่กลางกลางน้ำกลางพระธาตุกลางน้ำนะคะ
เห็นเหมือนกับปลาเหมือนกับปลาที่วนไปเวียนมา
เหมือนว่ายอยู่ในน้ำม้วนไปม้วนมาน้ำกระเพื่อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอค่ะ
ค่ะ อ้าวแล้วแล้วยังไงแล้วแล้วคือคือแม่มั่นใจได้ไงนั่นคือพญานาค
อาจจะเป็นปลาก็ได้ไง ไอ้นี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเห็นคนเดียวนะคะ
หลายร้อยหมู่บ้านมามาดูเขาก็ว่าเชื่อถือว่าเป็นพญานาคาราชค่ะ เขาเชื่อกันอย่างนั้น
ค่ะเชื่อเชื่อค่ะความ เชื่อนะคะ อ๋อ แม่ผมถามหน่อย
เคยมีใครไปบันทึกภาพเหตุการณ์ตอนที่แบบมีพญานาคไหว้อยู่หรือตอนพญานาคขึ้นเลย
มีใครเคยบันทึกภาพนั้นได้บ้างไหม ช่วงนั้นแม่จะทำวิดีโอขายด้วยความเชื่อถือของ
แม่เองเหรอ อ่าแล้วเห็นไหม ตัวแม่เองค่ะ ก็เห็นเป็นหมูปลาค่ะ
เป็นเป็นเหมือนกับที่เรียกว่าเราเป็นหมูปลาแต่แต่เราเชื่อถือได้ว่าเป็นพญานาคราชค่ะ
มีอีกไหมที่คิดว่าเห็นเนี่ยอันนี้องค์พญานาคแน่ๆมีไหมวันมีค่ะ
อะไรฮะอันไหนฮะ สองฟากทางน่ะเพราะว่าเวลาเรือวิ่งใช่ไหมคะ
น้ำจะแยกใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ไม่มีเรือค่ะจะเป็นปลาตัวใหญ่วิ่ง
วิ่งขึ้นไปน้ำสองฝาก ฝาก สองฝากน่ะจะแตกออกจากกัน คือแหวกออกงี้เลย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วจะมองขึ้นไปวิ่งตามขึ้นไปจะเห็นหลายสีมาก อย่างนี้เลย
แกเป็นกรีท่านด้วยค่ะเห็นกรีท่านด้วย ค่ะ ใช่ใช่ใช่ คือบนหลังหลังเนี่ยนะ ฮะ
ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้เหรอ ขึ้นขึ้นข้างบนจะเป็นกรีท่านละมองไปจะเห็นมากหลายสีค่ะ
เห็นหลายสีแม่เห็นกับตาเหรอ เห็นกับตาค่ะเราเชื่อว่าองค์พญานาคจริงๆ
เพราะว่าวิ่งขึ้นไปตามท่านไปแล้วไปลงนปขแล้วก็ท่านก็หายไปเลยค่ะ
อืม เห็นบอกมีเรื่องของหลานชาย ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ขึ้นมาอีก
หลานชาย อ๋อ ยังไงไปเจอหงอนพญานาคเหรอ
คือตัวนี้นะคะ เราเชื่อว่าเป็นหอนพญานาคราชค่ะ อันนั้นคืออะไรครับ
ใครเอามาเนี่ยอัน อัญเชิญมาดูได้ไหมฮะ ไอ้หลานชายค่ะ ได้ค่ะ
เป็นขันขันเป็นขันอะไรฮะ สิบสองราศีที่สิบสองราศีคือรอบๆขันนี่เป็น เป็นเป็นเป็นเหมือนกับราศีต่างๆอย่างเงี้ย เป็นขันเงินสิบสองราศีค่ะ ค่ะ
ราศีต่างสิบสองราศีเลยค่ะแล้วก็เสียงท่านก็อยู่ข้างในก็เป็นอย่างนี้ขึ้นมา
อยู่ข้างในขันเลย ค่ะอยู่ในขันเลยค่ะเขาก็เอาไปให้ตลาดเขาบอกว่าของของของแม่เขาเลยขอสัมผัสดูก็เลยเอามากอด กอดท่านแล้วก็ร้องไห้
แล้วก็วิ่งออกจากตลาดมาที่บ้านมาอยู่กับแม่ ห้าวันค่ะ แม่ก็เชื่อถือว่าเป็นพญานาคจริงแต่ท่านก็มาเข้าฝันอีก
เขาจะมาขออยู่ด้วย ก็เป็นองค์องค์ผู้ชายที่ที่ที่แม่แม่เล่าให้ฟังว่า ในฝันที่เป็นใครมา เคยมา
ทีหนึ่งนะค่ะออกมาอีกมาฝันอีก มาฝันอีกค่ะไม่รู้ว่าชื่อเขาชื่ออะไรแต่เขาก็มาบอกชื่อว่าเขาชื่อ
พ่อปู่กาบคงคำ เจ้าของหงอนนี้เขามาจากฝั่งลาวค่ะเขามาสามสามพระองค์เขากลับไม่ได้ ซึ่งเป็นเจ้าของหงอนนี้
ก็เลยมาขอพักพักอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ แม่ก็เลยเอาเนี้ยมาไว้ที่นี่ ค่ะแม่แม่ทำพิธีบวงสรวง
ทำพิธีสู่ขวัญแห่ท่านมาจากที่บ้านมาอยู่ที่นี่ค่ะ ก็คือสุดท้ายแม่ก็ยังยืนยันว่า
ของพ่อปู่กาบคงคำ
ข้าพเจ้าขอถวายพวงมาลัยนี้ ด้วยดอกดาวเรือง
เป็นเครื่องหมายของความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดขึ้นแก่
ประเทศไทย จงเกิดขึ้นแก่พี่น้องชาวชาวจังหวัดหนองคาย
จงเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายผู้บูชาสักการะ จากนี้ไปตลอดกาลและนานเทอญ
พญานาคมาไหว้อยู่ข้างเรือเลยอย่างเงี้ยเหรอ จะเป็น ตัวใหญ่ใหญ่ยาวมาก
ขนาด ยาวกว่าเรือปกติถ้าเป็นคลื่นคลื่นน้ำจากเรือเนี่ย
มันมันจะวิ่งมาสองข้างสองข้างฝั่ง แต่นี้ไม่ใช่
คือเต็มลำน้ำเลยแล้วมาจากใต้ ยกเรือผมขึ้นเลย
ท่านไปเข้าฝันพี่พี่พี่สาวที่อยู่บ้านที่ทำงานด้วยกันท่านบอกให้
ให้ไปดูเรือหน่อย เรือมันเก่าแล้ว เดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวปู่
มันจะมีลูกค้ามาลอยอังคาร ผมก็เวียนเรือ เวียนเรือไปถึงยอดท่าน
ไอ้หาง หางเสือนะครับ ที่บังคับเรือเลี้ยว ร่วง